บ่ได้เป็นผู้สาวขาเรียน

ปากกาสิเขียนยังได้ยืมหมู่

เพราะว่าลำไยหายทองคำเขาไปเปิดคอนเสิร์ตที่ย่านรามอินทาเมื่อคืนวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมที่ผ่านมา

ฉันก็เป็นผู้สาวขาเลาะว้าย วิ่งหนีลงเวที ไม่ทันร้องจบเหรอแดนส่งแดนเซอร์กระจายเหมือนกันไม่ใช่แดนกระจายนะ กระจายตัวหนีลงเวที เพราะว่าข้างล่าง ร้องไม่จบร้องไม่จบ
ทีตรงข้างหน้าเลยตีกัน เป็นเรื่องทำไมจะต้องเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นคู่กันระหว่างคอนเสิร์ตกับคนตีกัน
บางทีเราอาจจะมองคอนเสิร์ตเพื่อชีวิตเอา
คนมักจะตีกันวัยรุ่นได้ฟิลได้อารมณ์ตามเพลง

แต่คราวนี้เป็นเพลงของคุณลำไย
คุณลำไยก็งงเหมือนกันฮะไปดูภาพเหตุการณ์นี้กันนะครับ

ไม่ได้คิดวงดนตรีนะเนี่ยเธอก็กำลังเล่นกันมันอยู่นะดูสิ
ข้างล่างก็คงมันจัดนะยกเก้าอี้ขึ้นมาตีกันนะฮะ
นี่วงแตกเลย

วงแตกของแท้ เออวงข้างบนด้วยวงข้างบนด้วยนะ เออนะครับ แตกเป็นวงกระจายเลยอะ

แสดงคอนเสิร์ตของลำไยหายทองคำ

ขณะที่น้องลำไยกำลังแสดงสดอยู่หน้าเวที

จนคนที่ไปดูงานก็แตกกระเจิงเหมือนกัน

พร้อมกับรีบวิ่งไปด้านหลังเวที

เพราะมีหลอดเบียร์สดทุกโต๊ะเลย
น่าสงสารน้องลำไยวิ่งหน้าตั้งเลย
ในงานน่าจะมีตำรวจคอยประจำในงาน

เรื่องนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีโทรศัพท์ไป

แหมตีกันแรงพอสมควร

หนูยังตกใจเลยนะครับ
แล้วก็ยอมรับว่าคอนเสิร์ตของลำไยเนี่ย

แต่ทุกงานยืนยันว่ามีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย
ทั้งด้านบนและด้านล่างเวทีนะครับ

ลำไยก็จะต้องอยู่ร้องจนจบทุกครั้ง
แต่อาจจะรอให้เหตุการณ์นั้นมันสงบลงก่อน
ไม่งั้นร้องต่อไม่ได้ อยากจะ

ฟังเสียงลำไยเขาหน่อยไหม
จริงแล้วเวลาเวลาหนูมีแบบงานคอนเสิร์ต
มันเกิดเหตุการณ์ตีกันอะไรหน้าเวทีบ่อยไหมคะ?
ก็บ่อยนะคะคือว่าบ่อยมากนี่ก็ว่าแล้วค่ะ
แต่ว่าก็จะไม่แรงเลยเพราะว่าเราจะมีทุกงาน
จะมีเจ้าหน้าที่ดูแลอยู่ข้างล่างด้วย

แล้วก็น้องเรียนก็จะมีคนดูแลด้วย
อยู่ข้างบนคอยคอย save เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เวลาตีกัน หรือว่าช่วยเหลือ

มก็คือปกติมันมันมีเหตุการณ์แบบนี้ตลอดเนอะ
ใช่ค่ะ คือ
คือมันเวลามีตีกันเนี่ย มันทำให้เราแบบรู้สึกอยากรับงานน้อยลง
หรือว่าแบบต้องดูไหมว่างานไหนที่เราไม่อยากไป
หรือว่าไม่อยากรับอะไรแบบนี้มีผลไหมคะ?
อืมก็อันนี้ทางอาจารย์จะตัดสินใจ
แต่ว่าน้องลำไยก็ว่ามันไม่ได้ร้ายแรงอะไรค่ะ
เพราะว่า มันเหมือนกับว่าวัยรุ่นตีกันแบบว่า เหมือนยังไงเหมือน
เหมือนเราก็เป็นวัยรุ่นแล้วเราจะเข้าใจว่าอารมณ์ของเด็กๆอะไรเงี้ย
สดนิดหน่อยก็แบบเอาแล้วเพราะมีเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืมมัน
มันทำให้เราจะต้องหยุดชะงักการร้องแล้วแบบเลิกไปเลยอะไรอย่างนี้ไหมคะ?
หรือว่าพอเหตุการณ์สงบเราก็กลับมา ร้องใหม่?อ๋อ

อยู่แล้วใช่ค่ะแล้วแต่เจ้าภาพว่าเขาจะบอกว่าตีกันหนักจริงๆอะไรเงี้ยเจ้าภาพก็จะมาสั่งเลิกเลยค่ะถ้าเกิดเขาเขาไม่ได้สั่งเลิกเราก็เราให้เหตุการณ์สงบแป๊บเดียวเราก็ ไม่ใช่ยกเลิกงานเนาะ อ๋อ อ๋อ
นี่แหละนะครับก็เป็นเสียงของน้องลำไย
ลำไยฝากบอกถึงแฟนเพลงที่เป็นวัยรุ่นบอกว่า

มีคนอื่นที่เขาอยากมาหาความสุข
เขามาสนุกกันตั้งหลายร้อยคนหน้าเวที
คนอื่นเขาอยากสนุกเขาอยากมีความสุข

หรือว่ามาได้รับอันตรายหรือบาดเจ็บนะครับ

ตัวเราและครอบครัวก็จะได้ไม่เดือดร้อนกันไปด้วย

ก็พบกันใหม่นะจ๊ะลำไยบอก